มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะต้องบอกว่าเป็นนาทีชีวิตจริงเลยนะคะ
กู้ภัยค่ะได้รับแจ้งบอกว่าคุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะท้องแก่แล้ว
อายุคันหกเดือนไปเข้าห้องน้ำแล้วปรากฏว่าเป็นลมค่ะ
พอเป็นลมเสร็จปุ๊บลูกเนี่ยอายุคันหกเดือนเนี่ยซึ่งยังไม่ได้พร้อมที่จะลืมตาดูโลกนะ
จริงคือปอดน้องยังไม่แข็งแรงปรากฏว่าลูกที่อายุคันหกเดือนหลุดออกมา
ฝั่งสามีเนี่ยร่ำไห้ค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะคะ
นี่แหละฮะคือตอนเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วนะแล้วก็พยายามช่วยชีวิตทั้งแม่แล้วก็ลูกนะฮะที่คลอดออกมาก่อนกำหนดแบบนี้นะครับ
คือเห็นไหมเห็นผู้ชายคนข้างหลังตรงนั้นไหมคือเขาเป็นพ่อของเด็ก
แล้วตอนแรกนะคุณ เขา อุ้มเด็กที่มีสายรกเนี่ยติดอยู่ นั่นน่ะยังอุ้มอยู่ เลยอะ
ซึ่งเด็กอายุคันแค่หกเดือนตัวเขาทำอะไรไม่ถูก
วิ่งไปวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บอกว่าช่วยลูกผมหน่อยช่วยเมียผมหน่อย
ทำอะไรไม่ถูกจริงจนมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาปฏิบัติภารกิจตรงนี้
ร้องไห้แบบนี้นะคะคือก็เป็นห่วงทั้งลูกทั้งเมียนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งก็รีบลงไปจุดเกิดเหตุ
ก็คือภายในร้านเปิดเป็นร้านซ่อมรถ
แล้วก็พ่นสีตรง อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ
แต่ว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็คุณคุณไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ

เพราะว่าอายุคันเนี่ยแค่หกเดือนแล้วก็เด็กก็หลุดออกมานะคะ
ลูกคลอดก่อนกำหนดค่ะส่วนผู้หญิงเจ้าของร้าน
แล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยชื่อว่าคุณออนอายุยี่สิบหกปี
นอนอยู่ระหว่างทางเดินหน้าห้องภายในร้านซ่อมรถตรงจุดนี้
โดยมีสามีอายุ สามสิบสาม ปีค่ะยืนอุ้มลูกที่หลุดออกมา
อายุคันหกเดือนค่ะสามีร้องไห้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ตะโกนตลอดเวลานะคะช่วยลูกเมียผมด้วยช่วยลูกเมียผมด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเห็นแบบนี้ต้องขอกำลังเสริมค่ะ
โทรศัพท์ขอกำลังเสริมจากกู้ชีพโรงพยาบาลสูงเม่นนะคะ
ก็รีบนำรถมาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย
ต่อมารถกู้ชีพโรงพยาบาลค่ะพร้อมกับเจ้าหน้าที่
นำอุปกรณ์การแพทย์มาถึงจุดเกิดเหตุ
พยายามที่จะช่วยเหลือทารกก่อนนะคะ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นเพศชายหรือว่าเป็นเพศหญิง
สุดท้ายค่ะต้องรีบนำตัวน้องเนี่ย
ขึ้นรถตู้กู้ชีพของโรงพยาบาลสูงเม่น

ส่วนตัวคุณแม่เนี่ยกู้ภัย
นำตัวขึ้นรถกู้ภัยส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ
โดยมีสามีตามไปติดค่ะ

ได้ยินเสียงเรียกจากนายเอว่าช่วยลูกเมียผมด้วย

จากนั้นก็เลยวิ่งมาดูก็พบเหตุการณ์ที่สุดสะเทือนใจแบบนี้นะคะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยที่อายุคันหกเดือนเนี่ย
เป็นลมล้มในห้องน้ำแล้วก็คลอดลูกออกมาก่อนกำหนด
ส่วนสามีเห็นภรรยาแบบนั้นก็ตกใจ

เพราะไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
หลายวันก่อนฝั่งสามีเนี่ยเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟังบอกว่า
ภรรยาพูดบ่นบอกว่าเจ็บท้องแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
อีกอย่างอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่า
ตรงนี้เปิดเป็นอู่ซ่อมรถแล้วก็พ่นสีด้วย
สารเคมีต่างไงที่สูดดมเข้าไป

อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกคลอดก่อนกำหนดก็เป็นไปได้นะคะ
ชาวบ้านก็ได้แต่ภาวนาให้คุณแม่คุณลูกปลอดภัย
อาการล่าสุดค่ะช่วงเช้าเราเช็คข้อมูลมาให้นะคะ
แม่เนี่ยปลอดภัยแล้วค่ะแต่ว่าตัวคุณลูกเนี่ยถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่
อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
แล้วก็เมื่อคืนน้องหยุดหายใจไปถึงสี่รอบด้วยกัน
ตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
อายุคันหกเดือนปอดยังไม่แข็งแรงค่ะ
เดือนยังไม่สามารถที่จะหายใจได้ด้วยตัวเองเลยนะ
ถ้าเกิดว่าคลอดเจ็ดเดือนต้องเข้าตู้อบนะคะ
อันนี้แบบว่าออกมาก่อนกำหนดเลยนะฮะ
ความเป็นห่วงนะทั้งแม่และลูกเลยนะครับ
แล้วก็ตัวคุณพ่อด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้